เลยนะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งข่าวดีของนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวของรัฐบาลนั่นเอง
พรุ่งนี้ยี่สิบสามกันยายนค่ะ

ใช่ค่ะไปลงทะเบียนเพื่อที่จะรับเงินหนึ่งพันบาท
เอาไปชิมช็อปใช้กับร้านค้าที่ลงทะเบียนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น แห่งทั่วประเทศ

คนที่จะได้รับสิทธิ์นี้จะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์
ลงทะเบียนได้ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนคือพรุ่งนี้
ไปถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
แล้วต้องทำการยืนยันสิทธิ์ในสามวันให้เรียบร้อย
แล้วก็ต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ
ซึ่งเงิน หนึ่งพัน บาทนี้ก็จะโอนเข้าแอปพลิเคชันนี้แหละ
ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะสามารถใช้จ่ายผ่านแอปนี้ได้เลย
โดยที่ไม่ต้องมีบัญชีกับธนาคารกรุงไทยด้วยนะคะ
ส่วนขั้นตอนในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังทำอย่างไร
ไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่ขั้นตอนแรกค่ะ
ขั้นตอนที่สามนะคะสแกนบัตรประชาชนพร้อมกรอกข้อมูล
และ สี่ ค่ะถ่ายรูปใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตน

ที่พิเศษกว่านั้นนะคะแอปเป่าตังเนี่ยสามารถเติมเงินได้ด้วยค่ะ
ถ้าหากว่านำเงินที่เติมไปซื้อสินค้าที่ร่วมรายการ
คุณผู้ชมจะได้รับเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่ใช้จ่ายด้วย
รวมแล้วเนี่ยไม่เกิน สี่พันห้าร้อย บาททีเดียว โอ้โห คุ้มจริงๆ ค่ะ
ในการที่จะได้ไปท่องเที่ยวได้เงินฟรีหนึ่งพันบาท
แล้วก็ถ้าหากว่าใช้จ่ายผ่านแอปนี้ได้เงินคืน สิบห้า
โอ้โหมีอะไรจะดีกว่านี้อีกไหมคะ

สรุปแล้วเนี่ยคำว่าเงินคืนลักษณะคล้ายกับส่วนลดนั่นแหละ ใช่
ดาวน์โหลดได้แอปพลิเคชันเป่าตังค์นะคะ
อายุสิบแปดปีขึ้นไปมีบัตรประชาชนแล้วก็ไม่มีบัตรคนจน
นี่คือคุณสมบัตินะดาวน์โหลดได้พรุ่งนี้เป็นต้นไป
เป็นวันแรกนะคะหลายคนวางแผนจะไปเที่ยวละใน
ค่ะแต่ว่าจังหวัดที่จะลงทะเบียนไปเที่ยวห้ามเป็นจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองนะ
ไปเที่ยวที่อื่น